พูดนะช่วงนี้เนี่ยจะบอกว่าเพลงดาวหางฮัลเล่เนี่ย
อะไรนะ ไม่ใช่ฮันเลฮันเลวังกาค่ะ
อยู่ในชีวิตที่เหลือของเธอได้ไหม
อยากลืมตาและได้พบเจอจนวันสุดท้าย
อย่าเหลือท่อนแรปให้ร้องเพราะร้องไม่ได้
วันนี้จะพาคุณผู้ชมไปฟังอีกเวอร์ชันหนึ่ง
จะบอกเลยว่าคุณผู้ชมจะลืมเนื้อร้องต้นฉบับไปเลย
จะเป็นยังไงและเป็นใครไปติดตามกันค่ะกับช่วง
เจาะแจ๊ริมจอ เจาะแจ๊ริมจอ
ยูรู้ไหมคะว่ายูเนี่ยเป็นคนที่ขยันจริงๆ
ขยันตามฝันขยันร้องเพลงให้ชาวเราได้ฟังอยู่ทุกวี่ทุกวั
และบอกเลยค่ะว่าวันนี้ฝันของยูเป็นจริงแล้วนะคะ
เพราะเพลงดาวหางฮัลเล่เวอร์ชันพีชยา
ได้เข้ามาและไม่ออกไปจากหัวดันอีกเลย
ขออยู่ในชีวิตที่เหลือของเธอได้ไหม
อยากลืมตาแล้วได้พบเธอจนวัน
สุดท้าย อยากเป็นคนที่ได้นอนดูดาวข้างเธอ
อีกหมื่นวันและเอ็นไปจูบที่เธอสักล้านครั้ง อยู่กับฉันไปนานๆ
โอเคค่ะซิส ให้ความสุขอยู่ที่พีคนะ
ส่วนความทุกข์ทางเราจะรับไว้เอง

ดันเนี่ยขอยืนขึ้นปรบมือชื่นชมในความพยายามของซิส